แต่เรื่องของดวงเนี่ยมันก็ไม่เข้าใครออกใครนะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่แค่คนในประเทศเราเท่านั้นนะไม่ใช่แค่คนไทยนะ
ที่เขาดวงดีดวงเฮงเขาถูกรางวัล
ประเทศเพื่อนบ้านเขาข้ามมาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่เมืองไทย
ก็ถูกรางวัลเหมือนกันเดี๋ยวไปดูชมหน้าคนดวงดีดวงเฮง

ดล้าน โอ้ยสามใบ
ดวงดีวาสนาดีจริงเลยนะคะกับคุณพี่นะคะ
คุณพี่สองคนนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าเขาอยู่ที่บ้านนาคา
ฝั่งสปลาวเลยก็คือคุณวิสารมโนอายุห้าสิบสี่ปีนะ
นี่คุณพี่เขาเป็นผู้โชคดีถูกสลากินแบ่งรัฐบาลไปเลย

คุณพี่คุณวิเนี่ยนะคะเขาบอกให้ฟัง
บอกว่าเขาเนี่ยเดินข้ามมาซื้อของที่ตลาดบ้านนาขาฝั่งประเทศไทย

แล้วก็มาซื้อของแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไปแล้วกัน
จำนวนสามใบก็เลยซื้อเลข สามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หก นะคะ

กลับมากลับมาถึงก็มานั่งดูถ่ายทอดออกสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยดูที่
ดูไปดูมาพอถึงช่วงประกาศรางวัลที่หนึ่ง
ปรากฏว่าเฮ้ย มันเป็นเลขที่เราซื้อมาเลยอะ

เดี๋ยวไปฟังดูว่าคุณวิดีใจมากขนาดไหนค่ะ

ดีใจอยู่แต่ว่าบ่ตื่นเต้นหลาย
เราคิดว่าเงินสิบแปดล้านเนี่ย

ก็เอามาตอนนี้ก็เอามาลงทุนซื้อขายทำมาหากิน

ถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งสามใบ

คือดีใจแต่ไม่ตื่นเต้นมาก
อันนี้แสดงว่าต้องเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก

คุณแม่สิครับโอ้โห แม่ มันมันอัดอั้นนะ คุณแม่บอกเสย
มันอัดอั้น คุณแม่คุณแม่ลองดีใจเฮดังๆดูมันจะอัดอั้นนะคุณแม่นะ
ค่ะเฮ่อย่างนี้ค่ะคุณแม่เฮ่เดี๋ยวหนูช่วยเฮ่เฮ่
แหมคุณเจอคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้มีอะไรก็อยากจะช่วย
แต่ว่าจริงก็ดีใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ
คือคุณแม่เขาบอกว่ารางวัลเงินที่ได้สิบแปดล้านก็จะนำไปเป็นทุนการค้าขายนะ

แสดงความยินดีด้วยนะครับกับทุกคนเลยแหละเนาะ
ใช่แล้วเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคนดวงดีอะ
ก็ว่าไปแค่ข้ามมาซื้อของถูกรางวัลเฉยเลย